สำหรับกรณีบ้านของนายสัตวแพทย์แถวย่านสุวินทวงศ์นะคะที่เกิดไฟไหม้กลางดึก
คือพ่อกับแม่ออกมาได้แล้วก็ช่วยลูกสาวสองคน

พ่อเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนำส่งโรงพยาบาล

คือตอนแรกเนี่ยญาติอยู่ที่หาดใหญ่

ทีนี้ก็มีกำหนดการว่าจะรับศพของลูกสาวทั้งสองคนไปประกอบพิธี
แต่ปรากฏว่าญาติบอกว่าขอยุติเรื่องของการรับศพ

เพราะว่าเพิ่งจะได้ข่าวร้ายมาเมื่อเช้าวานนี้

ก็เท่ากับว่าตอนนี้มีผู้เสียชีวิตสามศพแล้วด้วยกันสำหรับกรณีนี้นะคะ
เป็นเหตุไฟไหม้บ้านพักสองชั้น
ในหมู่บ้านซื่อตรงซอยสุวินทวงยี่สิบเก้าค่ะ
บ้านเนี่ยปลูกติดกับโรงพยาบาลสัตว์ซื่อตรงเลย
แล้วก็มีการต่อเติมเป็นบ้านพักคนงานด้วย

สภาพบ้านก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นล่ะค่ะ
ที่หลังจากเกิดเพลิงไหม้ก็เสียหายทั้งหมดเลย
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้นายสัตวแพทย์ชาติชัยโภคานิต
และสัตวแพทย์หญิงกัญวีสุจิพงศ์
สองสามีภรรยาเจ้าของโรงพยาบาลสัตว์ซื่อตรงเนี่ยบาดเจ็บ
เป็นลูกสาวทั้งสองคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ
ใช่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเช้ามืด ยี่สิบเจ็ด กันยายน

ใช่คนโตอายุสิบหกนะคะแล้วก็คนเล็กอายุสิบสาม
คือคนเห็นเขาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุน้องน่าจะตื่นแล้ว

แต่สำลักควันซะก่อนก็เลยแบบหมดสติไปเลย
และอีกอย่างหนึ่งคือบ้านติดเหล็กดัดด้วย
มันออกยาก ออกยากแล้วมันควันมันเยอะด้วยนะ
เมื่อวานนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็มีการส่งศพน้องมีนแล้วก็น้องมีมี่
ไปชันสูตรพลิกศพที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ญาติของครอบครัวเนี่ยนะคะก็เดินทางมาติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วล่ะ
เรื่องรับศพของน้องทั้งสองคน
ตามกำหนดการจริงแล้วจะมีการรับศพไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา

แต่ปรากฏว่าญาติทั้งสองฝ่ายบอกว่า
ไม่พร้อมรับศพของน้องทั้งสองคน
เพราะว่าเพิ่งจะได้รับข่าวเศร้าเช้าเมื่อวานนี้ว่า
สัตวแพทย์ชาติชัยหรือว่าผู้ที่เป็นพ่อเนี่ย

เพราะว่าบาดแผลเพลิงไหม้ที่ตามร่างกายเนี่ยมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์
ใบหน้าแขนขาแล้วก็ลำตัว
ส่วนสัตวแพทย์หญิงกัญวีผู้เป็นแม่นะคะ
มีแผลบาดเจ็บจากไฟไหม้เนี่ยสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ยังไม่สามารถให้การอะไรได้เลย
ก็ยังนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ญาติก็เลยบอกว่าขอทำเรื่องฝากศพทั้งสองคน

เอาไว้ที่สถาบันนิติเวชยี่สิบวันก่อนแล้วกัน
ส่วนศพของนายสัตวแพทย์ชาติชัยผู้เป็นพ่อ
ก็จะขอฝากไว้ที่โรงพยาบาลจุลาลงกรก่อนอีกเจ็ดวัน
ทีนี้นางสาวนิสากรเดชาติวงศ์ณอายุทยาหรือว่าครูอิ๋ว
ครูอิ๋วเนี่ยเป็นครูที่ปรึกษาของน้องมีนลูกสาวคนโตนะคะ
อยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมกล้า
ถนนรามคำแหงย่านสะพานสูง
เป็นผู้ทำหน้าที่ดูแลน้องมีน
วิชาคณิตศาสตร์ควบคู่กันไปด้วย
ครูอิ๋วบอกว่าตอนรู้ข่าวตอนแรกเนี่ยช็อกมาก
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริง
น้องมีนเป็นเด็กที่ดีครบเครื่องหน้าตาก็น่ารัก

ส่วนตัวแล้วรักน้องมีนเหมือนเป็นลูกสาวคนหนึ่งเลย
เพราะว่าลูกสาวของครูอิ๋วเนี่ยก็รุ่นราวคราวเดียวกับน้องมีน
ครูอิ๋วบอกว่าสิ่งที่ครูทำได้ตอนนี้
คงจะต้องเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่
ให้คุณแม่เข้มแข็งแล้วก็ตั้งสติต่อสู้
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
วันแรกที่เกิดเหตุตีห้าครูก็ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลค่ะ
โรงพยาบาลแต่ว่าพอดีคุณแม่เขาหลับอยู่

แต่พอดีหลับอยู่ก็ ก็เลยถามข่าวข้อมูลคร่าวๆก่อนแล้วก็
กลับมาก่อน นี้ตอนนี้ก็อยากจะให้
กำลังใจคุณแม่ ในฐานะ
เองก็เป็นแม่ด้วยนะคะก็รู้ว่าทำใจยาก แต่ว่าก็อยากให้คุณแม่แบบตั้งสติแล้วก็ ทำใจ ต่อสู้ต่อไป

เพราะแม่ยังไม่รู้เลยว่าลูกสาวกับสามีตัวเองเสียชีวิต
ยังคงนอนรักษาตัวอยู่แบบนี้ฮะ

เพื่อนของน้องที่ร่วมชั้นเรียนกับน้องมีนก็ยังคงเสียใจ
เพราะว่าน้องมีนเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียน
มีความฝันโตมาก็อยากจะเป็นสัตวแพทย์แบบคุณพ่อคุณแม่แหละนะครับ
แต่พอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยน้องมีนก็ต้องจากไปอย่างกระทันหัน
เพื่อนบางส่วนทำใจไม่ได้เลย

สิ่งที่อยากจะบอกกับมีนที่สุดตอนนี้คือ
อยากให้เพื่อนไปอย่างสงบแล้วก็ไปอยู่ในพบภูมิที่ดีนะครับ
เขาให้ความช่วยเหลือเพื่อนได้ดีมากเลยค่ะ
ไม่ว่าจะแบบทั้งการเรียนอะไรอย่างนี้
คือเขาเป็นคนที่เรียนเก่งมากเขาอยากเป็นสัตวแพทย์ค่ะ
ก็ทุกคนรักมีนมากค่ะ รักมาก
แล้วก็ขอบคุณและขอโทษที่คอยให้ความช่วยเหลือ
ขอโทษที่คอยไปแกล้งหยอกเล่นบ่อย
อยากให้มีนไปสู่สุขติไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว
ทุกคนในห้องทั้ง สี่สิบเก้า คนที่เหลือรักมีนค่ะ
ก็อยากบอกว่าเพื่อนทุกคนรักแล้วก็คิดถึงมีนมากค่ะ
แล้วก็หนูก็คิดว่าไม่อยากจะคิดเลยค่ะว่า
ถ้าเกิดเปิดเทอมมาแล้วอะค่ะแล้วไม่เห็นเขาอะจะรู้สึกยังไงค่ะ

ใช่คือเปิดเทอมมาก็ไม่ได้เจอเพื่อนแล้วนะคะ
นอกจากนี้ทางคณะครูโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า

ก็หารือร่วมกันถึงแนวทางในการช่วยเหลือครอบครัวน้องมีนด้วย
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องรอหลังจากที่คุณแม่น้องมีนมีความพร้อม
สภาพจิตใจแล้วก็สภาพร่างกายซะก่อน
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้คุณแม่ย้ายจากโรงพยาบาลเวชการุณรัฐ
ไปรักษาตัวนะคะที่อีกโรงพยาบาลหนึ่งคือโรงพยาบาลเลิศสิน

แล้วก็คุณแม่เองยังมีอาการตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยยังไม่สามารถที่จะสอบปากคำได้
ส่วนเรื่องของสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้นะคะคุณผู้ชม
อันนี้จะต้องรอการวิเคราะห์พยานหลักฐานจากทางกองพิสูจน์หลักฐานก่อน
ใช้ระยะเวลาประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์ถึงจะทราบ
แล้วก็ตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันสาเหตุได้
ส่วนญาติญาติเองเมื่อวานที่เดินทางมาจะรับศพน้อง
ก็พอเจอผู้สื่อข่าวบอกว่าขอเลย

แล้วก็ตอนที่ผู้สื่อข่าวไปที่ร้านโรงพยาบาล
ที่เปิดเป็นโรงพยาบาลสัตว์พนักงานในร้านก็เหมือนกันนะคะ
บอกว่าเหมือนกับศูนย์เสียเจ้านาย

ส่วนอีกประเด็นนึงนะคุณผู้ชมที่กรณีบอกว่ารถ
รถที่เป็นรถดับเพลิงมาถึงบ้านที่เกิดเหตุช้า
มีประเด็นนี้ที่เป็นประเด็นดราม่าอยู่
ใช่ทั้งที่สถานีดับเพลิง
มันอยู่ห่างจากบ้านประมาณหกกิโลเมตรเอง

ทำไมเดินทางมาถึงช้าใช้เวลาเกือบชั่วโมง

รวมถึงกรณีที่บอกว่าที่มาช้า
เพราะว่าต้องไปเติมน้ำมันต้องไปเติมน้ำ

จะต้องเติมน้ำเติมน้ำมันให้พร้อมอยู่แล้ว

ลุยไฟเข้าไปเพื่อจะไปช่วยลูก
ทำให้ร่างกายถูกไฟไหม้เยอะมากเหลือเกิน